คือเรื่องของทีมชาติไทยกับภารกิจในการลุ้นเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกในรอบ สาม
เพราะว่าจะได้เริ่มรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในปีถัดไปเลยนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดูสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ว่าแต่ละประเทศจะสามารถเดินทางถึงกันได้หรือยังในช่วงเวลานั้นนะครับ
แน่นอนครับ สาม เกมที่เหลือประกาศออกมาแล้วก็คือตุลาคมกับพฤศจิกายน
น่าจะมีการแข่งขันอย่างแน่นอนแต่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบเปิดหรือแบบปิดเนี่ยต้องติดตามกันนะครับ
ส่วนสถานการณ์ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยอยู่ในอันดับสามของตารางจากห้าทีมนะครับ
ผมยังคงมีลุ้นในการเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายและในสายของทีมชาติไทยเนี่ยมีถึง สี่ ทีมด้วยกันที่ได้ลุ้น
แน่นอนโปรแกรมในเดือนตุลาคมกับพฤศจิกายนมันก็จะเป็นตัวชี้วัด
แล้วก็มีความหนักเบาแตกต่างกันในแต่ละทีมนะครับ
ย้อนไปดูหน่อยนะครับสำหรับสถานการณ์ในแต่ละทีมของกลุ่มนี้นะครับ
เวียดนามเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับห้านัดมีสิบเอ็ดคะแนน
มาเลเซียมีเก้าคะแนนนะครับไทยอยู่อันดับสามมีแปดคะแนน
ตุลาคมในเดือนตุลาคมเรามีหนึ่งแมชแล้วเราก็พักการแข่งขันไปนะครับ
ซึ่งน่าจะเป็นเกมที่หนักที่สุดแล้วนะครับของทีมชาติไทย
ใน สาม เกมที่เหลือและ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนัดสุดท้าย
เจอกับมาเลเซียในการเล่นในบ้านนะครับ
แน่นอนครับเจออินโดนีเซียเราต้องสามก่อนนะครับ
คะแนนจากนี้อาจจะเพียงพอให้ทีมชาติไทยสามารถเป็นอันดับสองที่ดีที่สุด

แต่ถ้าน้อยกว่านั้นโอกาสเข้ารอบนี้ลำบากเลยนะครับ
แต่ถ้าเอาให้ดีเนี่ยถ้าเก็บ เก้า คะแนนหลังจากนี้ มีโอกาส ครับ
ถ้าเทียบกับทีมอื่นนะครับแน่นอนทีมชาติไทยมีโอกาสที่ดีกว่า

โดยเฉพาะเบากว่าเวียดนามแน่นอนซึ่งเป็นจ่าฝูงครับ
การเจอกันในรูปแบบแบ่งกลุ่ม
ถ้าบุกไปเก็บ สาม แต้มได้หรือว่าเก็บ สาม คะแนนได้ก็เหมือนเป็นการตัดคู่แข่งไปในตัวด้วยนะครับ

แกรมที่เหลืออยู่ก็นับว่าหนักกว่าทีมชาติไทยนะครับ

เริ่มจากบุกไปเยือนมาเลเซียที่ถือว่าเป็นงานยากพอสมควร
จากนั้นเดือนพฤศจิกายนนะครับจะเล่นในบ้านเจอกับอินโดนีเซีย

สำคัญของเวียดนามอยู่ที่เกมเยือนสองนัดนะครับ

เพราะถือเป็นการตัดแต้มคู่แข่งไปในตัวด้วยนะครับ

ถ้าเวียดนามเกิดสมมุติจะพัชผูได้สามคะแนน
เข้ารอบเขาก็จะสูงขึ้นมาเลยนะครับ
ส่วนมาเลเซียครับทีมอันดับสองของตารางตอนนี้นะครับ
โปรแกรมในเดือนตุลาคมคือตัวชีวัตรอย่างชัดเจน

จะเจอกับเวียดนาม สองเกมนี้
ถ้ามาเลเซียเก็บได้สมมุติกดเก็บได้หกคะแนนเต็มเนี่ย

เป็นคู่แข่งสำคัญก่อนจะมาเจอเราในนัดสุดท้ายเลยนะครับ
น่าจะจบตั้งแต่พีเรียสเดือนตุลาคมเลยนะครับ

อย่างที่บอกไปครับเหลือโปรแกรมถึงสี่เกม
และเป็นการเล่นในบ้านถึงสามนัด

อาจจะเจอความเหนื่อยล้าในเรื่องการเดินทางที่ค่อนข้างไกลนะครับ
แต่ถ้าหากเก็บได้ก็จะถือว่าได้เปรียบ

ก็คือเปิดบ้านเจอกับทีมชาติไทย

ก็จะกลับมามีลุ้นเข้ารอบแบบเต็มตัว
เพราะว่าทั้งไทยและก็เวียดนามนี่ฝากรอยแค้นเอาไว้

เล่นในบ้านนี่เจอกับทีมลุ้นเข้ารอบทั้งหมดเลยนะครับ

ส่วนทีมชาติไทยเองตอนนี้ก็ต้องเดินหน้าเตรียมทีม

เรียบร้อยแล้วในเรื่องของการเรียกนักเตะมาฝึกซ้อม
ตอนนี้เนี่ยรอนโยบายจากทางภาครัฐอีกสักนิดนึงนะครับ
ว่าการฝึกซ้อมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในรูปแบบใดครับ
ส่วนโอกาสในการจัดเกมอุ่นเครื่อง
หรือว่าจะสามารถอุ่นกับทีมจากต่างประเทศได้หรือเปล่า
จะเป็นอุ่นปิดอุ่นเปิดอุ่นภายในหรือเปล่า
ตรงนี้เนี่ยทางสมาคมยังคงเฝ้าดูสถานการณ์และความเป็นไปได้นะครับ
แต่ก็จะต้องมีการพยายามพูดคุยนะครับ
เพื่อให้เป็นไปตามแผนงานการเตรียมทีมของโค้ชนิชิโนะครับ
ก็ถือว่าได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
เตะทีมชาติไทยหลายคนมีโอกาสไปฝึกซ้อมโปรแกรมทีมชาติ
หลังจากนั้น สิบสอง กันยายน ไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองก็จะกลับมาเตะนะครับ ครับ ครับ
หลังจากนี้นะครับก็แน่นอนยังคงเป็นสิ่งที่ต้องติดตาม
สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยหลังจากนี้นะครับ